ไปดูต่อกันที่ใบเฟิร์นพิมชนกกันบ้างดีกว่าค่ะ
ปีนี้แน่นอนปีทองของเธอนะคะ
เพราะว่ามีงานตลอดทั้งวัน

นี่แหละค่ะโกยทั้งละครพรีเซนเตอร์งานอีเวนต์

ใกล้ปีใหม่ก็ต้องเตรียมแพ็คกระเป๋าดีกว่า
ไปเที่ยวพักผ่อนชาร์จแบตให้ตัวเอง
ที่ญี่ปุ่นค่ะเห็นว่าจะไปกับเพื่อนสิบวันเลยนะคะ

ลอยแล้วก็จองไหมล่ะจองไหมล่ะจองไหมล่ะ
จองก็เลยอ๋อต้องไป ไม่พวกหนูไปไหน ไม่ได้มีแผนมาก่อน
ไม่เคยมีแพลนบางทีแบบลงสนามบินแล้วนั่งรถไหนไปไหนยังไม่
ที่ไปก็มีค่ะจองอีกทีก็คือตั๋วกลับที่พงที่พักยังไม่รู้ค่ะตอนนี้ครอบครัวเพิ่งไปอังกฤษมาค่ะล่าสุดตอนนี้ก็
แยกย้ายกันเที่ยวคุณพ่อคุณแม่ก็แบบเที่ยวต่างจังหวัด นะคะช่วงนี้หลายคนก็ plan เที่ยวไงก็เดินทางปลอดภัยทุกท่านละกันค่ะ